มาดูเรื่องของประเทศไทยที่ได้ร่วมกับกลุ่มทุนจากบริษัทโทรคมนาคมอีก สิบเจ็ด ประเทศบ้างนะคะ
ซึ่งจะช่วยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศ
รองรับการใช้งานได้ทั่วโลกด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
แท่นที่เห็นอยู่ตรงกลางทะเลนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศ
ที่บริษัท ที โอ ที ลงทุนร่วมกับกลุ่มทุนจากบริษัทโทรคมนาคมชั้นนำระหว่างประเทศอีก สิบเจ็ด ประเทศ
เช่น ฝรั่งเศส อิตาลี ซาอุดิอาระเบีย โคลัมเบีย เวียดนาม ฮ่องกง และมาเลเซีย
ในการก่อสร้างระบบเคเบิลใต้น้ำความจุสูงระบบแรกที่มีเส้นทางหลักผ่านประเทศไทย
เพื่อช่วยลดระยะทางการเชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างเอเชียและยุโรป
โดยได้ติดตั้งอุปกรณ์สถานีเคเบิลใต้น้ำปากบาราที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูล
หรืออินเทอร์เน็ตฮับที่สำคัญของโลกไปยังประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกกลาง แอฟริกา และยุโรป
ช่วยเสริมศักยภาพให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง
แลกเปลี่ยนข้อมูลอินเตอร์เน็ตของภูมิภาคอาเซียน
อันที่หนึ่งรองรับความต้องการในประเทศไทย

มองเห็นประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนและเอเชีย
นะครับในในส่วนที่เราเกี่ยวข้อง
เนื่องจากมันเป็นสายเมนใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยไอ้ซอยย่อย
มันก็จะเกิดฉีกออกจากสายเมนนี้
ข้าวเขมรข้าวเวียดนามใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในกรณีนี้
มันก็จะมีความจุสูงขึ้น
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานอินเตอร์เน็ตระหว่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น

พร้อมตั้งเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของฮับในอาเซียน
ก่อนขยายไปยังทั่วโลก

สมมุติว่าเป็น Facebook Google อย่างเงี้ย

กราฟิกมันต้องข้ามทวีป

พอก็เห็น potential ของสายเมนของเราเนี่ย
โอกาสที่เขาจะเอาเซิร์ฟเวอร์ของเขามาตั้งที่ประเทศไทยก็มากขึ้น
มีความจุอย่างน้อย สามสิบสองถึงสี่สิบ เทราไบต์
มูลค่าการลงทุน สองหมื่น ล้านบาท
โครงการดำเนินการแล้วเสร็จร้อยละ
และยังเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศไทย
ให้เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่ออินเตอร์เน็ตที่สำคัญของโลก
นำประเทศไทยสู่ศูนย์กลางด้านการสื่อสารของภูมิภาคอาเซียนดิจิตอลฮับ
รองรับการใช้งานทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เพิ่มความแข็งแกร่งในยุทธศาสตร์ด้านดิจิทัลของประเทศ
รวมทั้งสนับสนุนนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน